ถึงแม้ว่าช่วงนี้ความรักมันจะไม่รุ่งแต่งานรุ่งมากเวอร์สำหรับพี่โอ๊ตปราโมทประธานนะคะ
เพราะล่าสุดได้รับเกียรติให้ไปเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตแบบเบิร์ตเบิร์ต
ที่สิบเอ็ดของซุปตาวัยห้าสิบเก้าปีป่าเบิร์ตของเรานี่แหละนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหป่าเบิร์ตนี่อยู่ยงคงกระพันจริงคุณ สุดคุณผู้ชม
ขนแขกรับเชิญมาเพียบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ป๊อปปองกูลโอ๊ตปราโมทนักวอลเลย์บอลทีมชาติก็มานะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เปลี่ยนลุคมาแบบซ่าน่าดูเลยคุณผู้ชมดูชุดแดงแรงฤทธิ์สุดนะคะแม่เจ้าแม่นาคีของเรา
ใครมีบัตรแล้วก็เตรียมไปขยับแข้งขยับขากับป๋าเบิร์ตกันโลดเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าพี่เบิร์ตเนี่ยนะ ห่างหายจากการเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบ นี้มาหกปี ค่ะ คุณ
อันนี้ถือว่าสมการรอคอยแล้วห้าสิบเก้าปีแล้ว ค่ะคุณผู้ชม
แล้วดิฉันแอบไปอ่านบทสัมภาษณ์เก่ามา ยังไง
เบิร์ตบอกว่าให้กินน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าววันละหนึ่งเป๊ก
แล้วก็คอยออกกำลังกายดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกินอันนี้ดิฉันไม่รู้แหละแต่จะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะขนาดห้าสิบเก้าแล้วหน้าตายังไม่เปลี่ยนเลย